มีคุณป้าวัยห้าสิบเจ็ดปีที่จังหวัดอ่างทองเนี่ย

ในการที่จะเลี้ยงดูสุนัขแล้วก็แมวจรจัดเกือบ๑๐๐ชีวิต
ส่วนอีกที่หนึ่งเจ้าตัวบอกว่าคนช่วยบริจาคอาหารสัตว
แต่ว่าตัวเองเนี่ยไม่ขอรับเป็นเงิน ขอรับเป็นการบริจาคอาหารได้นะครับ อืมค่ะ
นี่แหละครับคุณป้าใจบุญคนนี้คือนางจันทราทิพย์เพชรเมืองทอง
หรือว่าป้าจิ๋มวัยห้าสิบเจ็ดปีชาวบ้านหมู่สี่ตำบลย่านซื่ออำเภอเมือง
ที่นำสุนัขและแมวจรจัดตามข้างถนนและวัดมาเลี้ยงที่บ้านเกือบร้อยตัวแล้ว
จิ๋มเล่าว่าสิบปีก่อนเดินทางไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่ง
แมวจำนวนมากถูกไปทิ้งที่วัดถูกไปปล่อยที่วัดนะคุณ
พระสงฆ์ก็ต้องจับแมวใส่กรงเพราะว่าเกรงว่าจะถูกสุนัขที่ถูกเจ้าของ
มาทิ้งไว้ที่วัดอีกกัดนะฮะทั้งแมวทั้งสุนัขอยู่เต็มวัดไปหมดเลย
จิ๋มเห็นแล้วก็ยอมรับว่าเป็นภาพที่สะเทือนใจเกิดความสงสาร
เพราะแมวก็ถูกขังในกรงขาดอิสรภาพไม่สามารถใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ
จึงขอพระนำกลับมาเลี้ยงเองที่บ้านก็พบพื้นที่บนพื้นที่ประมาณสองงาน
นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเมื่อเห็นสุนัขและแมวถูกทำร้าย
หรือว่าถูกปล่อยทิ้งข้างทางก็จะเก็บมาเลี้ยงและก็รักษาตัวให้เขา
ทำให้ตอนนี้มีแมว เจ็ดสิบ ตัว สุนัขอีก ยี่สิบ ตัวนะคุณ
จะร้อยตัวแล้วนะ ส่วนผู้ที่มีเมตตาเมตตานะครับ ค่ะ
ประสงค์จะช่วยเหลือสัตว์ป้าจิ๋มบอกว่าขอไม่รับเป็นเงินนะ
แต่ขอเป็นอาหารสัตว์จะดีกว่าครับ
ขอให้ช่วยอาหารเม็ดใครเมตตาก็ส่งมาช่วย
ป้ารับหมดเป็นอาหารเม็ดแมวหมานะ

ขอให้ช่วยแค่นี้แหละแล้วแต่ถ้าจะใจบุญนะ

นะครับไม่รู้จะเอาเงินไปจัดสรรอะไรยังไงต่อ

นะครับส่วนคุณตาทวีปดีสุขอายุเจ็ดสิบแปดปี
เพื่อนบ้านก็บอกว่าป้าจิ๋มเป็นคนใจบุญ
ชอบช่วยเหลือสุนัขและแมวจรจัดมานานกว่า สิบ ปีแล้ว
ตัวเองก็นำเศษอาหารที่เหลือจากวัดมาให้นะครับ
แต่ละวันก็มาให้ป้าจิ๋มเหมือนกันเพื่อเป็นอาหารสัตว
เพราะจะได้เป็นการทำบุญอีกทางหนึ่งด้วย
อันนี้ถือว่าเป็นความเข้าใจกันด้วยนะคุณ
เพื่อนบ้านก็เข้าใจนะครับว่าทางป้าจิ๋มเนี่ยก็ต้องเลี้ยงดูสุนัขแล้วก็แมวเหล่านี้นะครับ
แต่ว่าจริงแล้วก็อยากจะให้หน่วยงานเข้าไปดูแลช่วยเหลือหน่อยนะครับ